สวัสดีคุณชนะค่ะ สวัสดีครับคุณชิสา
พร้อมแล้วก็มาเจอกันแบบนี้นะครับ
สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยประมาณเจอกับผมชนะและคุณชิสาครับ
ปกติช่วงบ่ายแบบนี้นะคะอากาศมันร้อนร้อน
แต่วันนี้จู่ฝนตกลงมาคุณผู้ชม

เออนะอากาศมันแปรปรวนเหมือนจิตใจคนบางคน

หมายถึงคุณนั่นแหละอยากรู้
คุณผู้ชมครับเรื่องราวข่าวสารของเราในวันนี้มันมีเยอะนะ
มีเรื่องอะไรให้ได้ติดตามบ้างนั้น
ไปติดตามเลยในช่วงของสบัดข่าวเด็ด
พาไปดูเรื่องราวที่เกี่ยวกับพญานาค
หนุ่มคนหนึ่งไปพบกับรอยคล้ายพญานาค
เขาก็เชื่อว่าการมาครั้งนี้
มาให้โชค
ส่วนสาวคนนี้อยู่ดีก็ท่องบทสวดแปลก
ไม่คุ้นหูฟังไม่ออกคณะไหว้วิหารเทพ
เรื่องราวของคนหัวร้อนมีให้ได้ดูกันทุกวัน
ชายสองคนนี้วางมวยกันเหตุเพราะรถเข็นผัก
เรื่องราวจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวกลับมาตามต่อกันแบบชัดได้
คู่กัดสะบัดข่าว
มามาดูรายการคู่กัดสะบัดข่าว
ถูกต้องคุยกันวันที่จิตจำไซ

เอาไว้แล้วจะเล่าให้คุณผู้ชมได้ติดตามกัน

เชื่อ โอ้โหมันขาดไม่ได้อะ อะงั้นไปดูกันเลยนะครับเป็น
รื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับพญานาคมีพ่อหนุ่มคนหนึ่งฮะไปพบกับร่องรอยคล้ายกับพญานาคเลื้อย
เลื้อยมาแบบนี้ครับ
โอ้โห เอ้าเห็นรอยไม่เท่าไหร่โอ้โหเครื่องเซ่นไหว้มาแล้ว โอ้โฮ

อะเนี่ยฮะเป็นร่องรอยลักษณะแบบนี้
มันเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างเลื้อยผ่านบนปูนตรงนี้
มันทำให้เกิดรอยเขาว่ากันว่าเรือเลื้อยมาเนี่ย
เลื้อยมาตอนที่ปูนยังไม่แห้ง
ก็เลยปรากฏร่องรอยแบบนี้
พอปรากฏรอยแบบนี้เอ้าแทนที่จะฉาบใหม่

แล้วแถมเครื่องเส้นไหว้มาเต็มแบบนี้อีกต่างหากกับคุณชิสา

เป็นความเชื่อที่แบบว่าอดคิดไม่ได้จริงเนี่ย

แล้วมันฝังไปในรอยปูนที่ยังไม่แห้งอะ

แล้วเขาโพสต์ไปปั๊บก็มีคนนะ

มีคอมเมนต์หนึ่งภาษาอีสานบ้านดิฉัน

คือพูดเลยว่าได้มาเห็นได้มาดู
ได้มามองด้วยตาตัวเองตามตำนานเล่าขาน
มีแฮชแท็กด้วยความศรัทธาต่อท่านด้วย

เป็นเรื่องความศรัทธาส่วนบุคคลเกี่ยวกับพญานาคจริง
เออนะคุณผู้ชมเอาแล้วแต่นะไม่รู้เหมือนกันว่า

แต่งานนี้จะโชคดีหรือเปล่าคุณผู้ชมค่ะ
มาดูกันหน่อยเกี่ยวกับเรื่องราวบนท้องถนนค่ะ

แต่คงตีวงมากเกินไปหน่อย
ก็เลยไปเกี่ยวกับรถยนต์เกิดเป็นอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ

พินิจพิเคราะห์ด้วยกันว่ามันเกิดขึ้นยังไง

ขับขี่บนท้องถนนไม่ว่าคุณจะขับขี่รถจักรยานยนต์
หรือรถยนต์ต้องมีสติต้องระมัดระวัง
แล้วยิ่งมอเตอร์ไซค์รถเล็กเนี่ยต้องสวมใส่หมวกกันน็อกด้วย

ดูตามคลิปเหตุการณ์จะเห็นว่ารถคันที่มีกล้องหน้ารถ
เขาขับมาทางตรงมอเตอร์ไซค์มาจากทางซ้ายมือ
แล้วเลี้ยวมาแบบเหมือนกินเลนจะไปอีกฝั่งนึงแล้วอะค่ะ
คือถ้าจะเปลี่ยนเลนส์ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ต้องดูจังหวะให้ดีแล้วที่สำคัญคุณมองกระจกข้างหรือเปล่า

เพราะเท่าที่ดูอันนี้ผมยังไม่ได้บอกว่าเขาผิดอะไรยังไงนะ
แต่เท่าที่ดูจากพฤติกรรมของมอเตอร์ไซคันนี้
ยังไม่ทันได้หันไปมองด้านข้าง
เขาก็ขับมาเลี้ยวของเขามาชิว
แล้วก็ออกข้างคือจะเปลี่ยนเลนไปอยู่เลนขวาสุด

ก็เลยทำให้ไปชนกับรถยนต์คันนี้
ก็เหมือนสะกิดเบาแล้วรถคันใหญ่ด้วยดิ
แต่พี่เขาก็ลงมาดูนะมาช่วยเหลือ
แล้วน้องที่ขับขี่มอเตอร์ไซค์ก็เหมือนกับลุกขึ้นมา

อันนี้ก็เตือนกันแหละคุณผู้ชมบางทีนะ
ดิฉันเองก็เป็นคนหนึ่งที่ขี่มอเตอร์ไซค์ตอนอยู่ต่างจังหวัด
ก็เข้าใจแหละบางทีเราก็ขับของเราเรื่อย
แต่อย่าลืมต้องมีสติอย่าหมุนลอยนะคุณผู้ชม
ยิ่งเราขับรถเข้าทางหลักแบบนี้

ขอบคุณด้วยจากเพจตะกรวดขับรถนะคะ
เดี๋ยวเราพักกันอีกแป๊บนะ ช่วงหน้าเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดๆได้ แป๊บเดียวค่ะ
คู่กัดสะบัดข่าว
มาแล้วบอกแล้วว่าพักแป๊บเดียว
นิดเดียวเท่านั้นแหละคุณผู้ชมเดี๋ยวกลับมาคุยกันต่อ
จริงครับเรื่องนี้ฮะอยากจะให้ดูกันหน่อย

มามีอาการแปลกพูดภาษาที่แบบว่าฟังแล้วไม่เข้าใจเขาว่ากันว่าเป็นภาษาเทพ
ระดับเทพเท่านั้นถึงจะฟังรู้เรื่อง ครับ ไปฟังหน่อยเลยละกันค่ะ
โอ้โหอาการแบบนี้เลยคุณชิสา

คือภาษาเทพ โอ้ไม่น่าฟังไม่ใช่ภาษาคนฟังไม่รู้เรื่องเลย เป็นภาษาเทพ
จริงผมอยากจะให้คุณชิสาช่วยแปลหน่อย อะไรนะ
ร้องอยู่แบบนี้เธอพูดอยู่แบบนี้เกือบห้านาทีแล้วก็ร้องไห้ด้วยนะคุณชนะ
ชาวเน็ตที่เข้ามาดูแสดงความคิดเห็นไปต่างนานาแหละค่ะ
บางคนเขาบอกเรียกว่านี่คือภาษาเทพ
แต่ก็ขึ้นอยู่กับใจคนฟังด้วยนะว่าจะคิดไปทางดีหรือว่าทางร้าย
บางคนบอกไงบอกว่าแบบนี้เขาเรียกว่าคนมีองค์ที่พูดภาษาเทพได้
ถ้าอยากจะแปลนะให้น้อมจิตให้เทพที่แปลได้
มามาเทียมร่างแล้วจะเข้าใจ

บางคนเขาบอกเฮ้ยเขาเคยเป็นเขามีอาการแบบเดียวกันเลยอะ
คือมันควบคุมตัวเองไม่ได้นะ
คือเขาบอกเขาเป็นอาม่ากวนอิมอยู่ที่ศาลภูเก็ต
ขาเนี่ยก้าวออกไปไม่ได้แล้วร้องไห้ดังมากนะ
แล้วก็ถือว่าเป็นการเข้าร่างทรงที่เหลือเชื่อจริงเขาบอก
เขาฟังด้วยนะแล้วฟังอย่างใจจดใจจ่อ
สำหรับชาวเน็ตที่เข้าไปดูเขาบอกว่ามีเสียง
มีเสียงผู้ชายในคลิปพูดว่าอโหสิอโหสิ
ได้ยินอย่างนั้นด้วยอะ

ลักษณะเหมือนไม่ใช่แค่คนที่ยกมือไหว้อย่างเดียวนะที่มีอาการ

ก็ไม่รู้เนาะว่าตรงนั้นมันเกิดอะไรขึ้นเขาเห็นอะไรมากกว่าในคลิปที่เราเห็นถูกไหมคุณ
ถ้าคุณอยากไปดูภาคต่อดิฉันว่าเขาต้องมีอีกนะ

จดไม่ทันไม่เป็นไรกลับมาดูหัวม้วนกันอีกรอบแล้วกัน
คุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งความเชื่อความศรัทธาเกี่ยวกับฮนุมาน
เรื่องนี้หลายคนอาจจะยังไม่เคยได้ยินเพราะเราเล่าแต่ท้าเวสุวรรณบ้างต้นตะเคียนบ้างใช่ไหม
คราวนี้เป็นเรื่องของฮานุมานเขาเชื่อว่านี่คือเทพแห่งชัยชนะ
เทพที่ไม่เคยพ่ายแพ้ใดแต่ขณะหนึ่งคุณผู้ชมมีเด็กที่ไปไหว้อยู่เกิดอาการแปลกขึ้นค่ะ
น้องผู้ชายวัยแปดขวบ

โอ้โหเคยดูข่าวแบบนี้มาก็เยอะส่วนใหญ่จะเป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะที่ของขึ้น
แต่นี่เป็นเด็กแปดขวบเป็นเด็กผู้ชายเนี่ยลุกขึ้นมาร่ายรำในพิธีไหว้ครูค่ะ
เป็นพิธีที่แสดงความเชื่อความศรัทธาต่อฮานุมานนะ
น้องคนนี้ก็รำท่าฮานุมานตามความเชื่อท่าทางขึงขันนี่แหละค่ะ
หลายคนได้ดูก็มีคนถามแหละน้องเขามีครูเหรอเหมือนที่คุณชนะสงสัยเอาเป็นเด็กเองเขามีครูเหรอ
คนที่เขาโพสต์ไม่แก่สองพันสองบอกมีค่ะตอบสั้นชัดเจนเลย
นี่ไงอีกคนถามองค์ที่ลงน้องมีชื่อไหมบอกมีเหมือนกันนะ

มีเหมือนกันใช่นะบางคนเข้ามาบอกว่ามีแต่องค์มีองค์แต่เด็กเลยเหรอลูก
คนก็ไม่เคยเข้าใจในเรื่องลักษณะแบบนี้นะครับทีนี้ค่ะคุณผู้ชมเรื่องต้องบอกว่าเป็นเรื่องความเชื่อความศรัทธานะ
ถ้าพูดเรื่องความเชื่อความศรัทธาที่ปีต่อฮนุมานมันเป็นเรื่องของความคงกระพันชาตรี
เป็นการต่อสู้ที่เข้มแข็งรวดเร็วประดุษสายลมพัดผ่าน

แล้วเขาบอกว่าคนที่แบบบูชาหนุมานอะไรอย่างนี้เขาจะมุ่งหวังในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องราวต่างดุดดังเหมือนชัยชนะของฮนุมานเทพวานอนผู้ไม่เคยพ่ายแพ้
นี่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้คุณผู้ชมเป็นเรื่องของความเชื่อความศรัทธาไม่เชื่ออย่าลบหลู่ก็พูดคำนี้ย้ำกันนั่นแหละค่ะ
สองนะคะ โอ้นี่มีอยู่ยุคนึงสมัยหนึ่งเรื่องของฮนุมานนี่ดังมากจนเขาเอาไปทำเป็นหนัง

ใช่ถูกนี่เป็น

คุณคนละยุคกับผมแล้วทำเป็นเหมือนจำไม่ได้
เออถ้ายุคพี่สอนรามน่ะใช่แต่ว่ายุคฮานุมานดิฉันไม่มั่นใจ
ไปดูเถอะมีอยู่เรื่องหนึ่ง จริงมาดูเรื่องนี้กันบ้างโอ้ยดังไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว แต่มีจริง
น้องแพร่พลอยสาวแข้งดุโอ้โหคลิปของเธอครับ
ที่บอกว่าเธอน่ะถูกดูถูกกันแกล้งจากผู้ชายคนหนึ่ง
ที่อยู่โต๊ะข้างเอาน้ำเอาเบียร์มาราดใส่หัวเธอ
เธอก็เลยจัดการสั่งสอนด้วยแข้งดุแบบนี้
เรื่องนี้เรามีความคืบหน้าไปติดตาม
ไปดูคลิปนี้กันก่อนเลยดีกว่าครับ
โอ้โหเอาให้ดูคลิปต้นเรื่องกันก่อน

เพราะตอนแรกเราเห็นแค่ตอนที่ว่าเขามีเหตุทะเลาะวิวาส
เห็นน้องแพร่พลอยเนี่ยไปไล่เตะผู้ชายคนนั้น
แต่เรายังไม่รู้จริงว่ามันเกิดจากอะไร
จนเมื่อได้ดูภาพจากกล้องวงจรปิดของทางร้าน

พอแซวเสร็จน้องเขาไปนั่งที่โต๊ะ
เดินมาจะขอชนแก้วแต่น้องเขาไม่ยอมชนด้วย
สุดท้ายผู้ชายคนนี้เลยทำพฤติกรรมแบบนี้ครับ
คุณผู้ชม ทนได้กันไหมล่ะ
เหตุมันเกิดที่ย่านประชาสงเคราะห์ครับโอ้โห
เหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตอนสักตีห้าของวันที่หกกุมภาพันธ์
น้องเองเขายอมรับว่าน้องเขาก็ไปสังสรรค์อะไรกับเพื่อน
ก็ไม่ได้ไปทำร้ายใครไม่ได้ไปทำให้ใครก็เดือดร้อน
แต่ที่เดือดเพราะว่าต้องมาเจอกับผู้ชายแบบนี้
ที่มาทำพฤติกรรมอย่างนี้กับเธอโอ้โห
ก็อย่างที่เห็นผมว่าไม่ต้องเล่าเยอะกับเหตุการณ์นี้
เพราะหลายคนน่าจะดูผ่านทางไทยรัฐทีวีทุกช่วงข่าว
มีข่าวนี้เล่ากันแบบทุกช่วงข่าวจริง
คุณชนะเองก็อยากจะเล่าเรื่องนี้ด้วยเพราะเป็นประเด็นนะคะ
แล้วที่เห็นว่าเธอเนี่ยมีลีลาแม่ไม้มวยไทยขนาดนี้
ก็ไม่แปลกใจหรอกค่ะเธอเป็นเทรนเนอร์นะคะ
แล้วก็เตะต่อยนี่โอ้โหได้ฉายามาเยอะเลย จะบอกแบบนี้ว่าเธอน่ะไม่ใช่นักเลงแต่ใส่กางเกงนักมวย
คุณดูเอาแล้วกันเธอนี่มีสถิติชกมาห้าสิบไฟล์นะชนะสี่สิบอะ ได้แชมป์มาแล้วหลายรายการทั้งในประเทศและต่างประเทศ

เพชรพลอยสิทธิ์ชาญสิง

เพราะเธอถนัดขวาก็เตะขวาหนักไง

ผมชอบนะขวาท่อนซุงอะ
ก็คือหนักหนักแน่นเลยหนักแน่น

แต่หมายถึงว่าเธอแบบเตะแน่นเตะหนักจริง
ที่สำคัญเธอสวย

ว่ากันถึงเรื่องของคดีความกันบ้าง
ไปเจอกับคู่กรณีแต่นี่ไม่ใช่คู่กรณีนะนี่
บให้ดูอย่างนี้ คือเรื่องของเรื่องเธอโชว์ลีลาการป้องกันตัวส่วนคนที่โดนถีบคือเป็นคนที่ยืน
แล้วก็สาธิตให้ดูเนี่ยครูมวยใช่ไหม ครูมวยมาด้วยกันคือตอนแรกนักข่าวบอกว่าไหนสาธิตให้หน่อยน้องแพรพลอยบอกว่าสาธิตกับนักข่าว
หวังว่าพี่จะเจ็บเอากับครูมวยแล้วกัน

นี่พอถีบไปปุ๊บนะ

บอกอุ๊ยขอขออีกรอบได้ไหมถ่ายไม่ทัน
แต่ครูบอกว่าไม่ไหวแล้วเหมือนกัน

เพราะว่าหลังจากโชว์ลีลาแม่ไม้มวยไทย
เสร็จต้องมาเจอกับคู่กรณี นี่

เราใช้ชื่อว่านายแข้งนามสมมุติแล้วกัน

ใช่ในแข้งก็เสียใจนะกับเหตุการณ์

ว่าเขาเมาจริงเมาไม่ได้สติ
ถ้าย้อนเวลาไปได้ก็คงไม่ทำ แล้วก็ยกมือเนี่ยค่ะ ไหว้อย่างงามนะ ขอโทษขอโพย เอ่อขอโทษขอโพยน้องพลอยอย่างจริงใจนะคะแล้วบอกว่าจากนี้ไปเลิกงานก็จะกลับบ้านไม่ไป อืมนี่ ไหว้ขอโทษ อืม
ดื่มเหล้าอีกแล้วแล้วถามว่าเจ็บไหมอะน้องน้องเตะน้องถีบหลายครั้งในแข้งบอกว่าโชคดีที่น้องเมาก็เลยอาจจะทำให้แรงเนี่ยเบาลงเยอะไม่ได้บาดเจ็บนะคะ ผมไม่ขอเล่าด้วยเหรอ
เพราะมันผ่านไปแล้วนะครับคือว่าเอาเป็นว่าผมยอมรับผิดทุกอย่าง ถ้ามีใครสักคนก่อเหตุเราอยากจะบอกเขายังไงบ้าง โอ้ผมบอกก็ก็ดูผมเป็นตัวอย่างแล้วกัน
พูดไปร้อยมันก็ดูไม่ดีหรอก
แต่ไว้ว่าคุณจะพูดในธรรมนองไหนหรืออารมณ์ไหน

ยอมรับแบบตรงว่าผิดนะคุณผิด
ยอมรับและขอโทษผมว่าก็ดีแล้วล่ะ
แต่เรื่องทางคดีเขาก็ต้องว่ากันไปนะ
เบื้องต้นนะครับทางตำรวจเนี่ยก็แจ้งข้อหานะครับ
โดยนางสาวแพรพลอยถูกแจ้งข้อหาด้วยนะ
เรื่องของการทำร้ายร่างกายเพราะเราก็บอกแล้ว
ไม่สนับสนุนเรื่องของความรุนแรงนะครับ
น้องแพรพลอยโดนปรับไปห้าร้อยบาท
ส่วนในแข้งคู่กรณีคนก่อเหตุนี่แหละต้นเรื่องเลยนะ
ถูกแจ้งข้อหาทะเลาะวิวาสและทำสิ่งสกปรก
ก็ถูกปรับไป หนึ่งพันห้าร้อย บาท
โดยค่าปรับทั้งหมดนายแข้งก็ยอมเป็นคนจ่ายนั่นแหละ

เรื่องนี้เป็นอุทาหรณ์ชั้นดีของนายแข้งที่เป็นคนก่อเหตุ

ต้นสังกัดของนายแข้งนามสมมุติคนนี้
ได้ออกประกาศยุติการจ้างงานเลยนะครับ
เขาก็เขียนเอาไว้เป็นหลายลักษณอักษรแบบนี้เลยครับ

พฤติกรรมเนี่ยที่เกิดขึ้นมันไม่เหมาะสม
ทางโรงแรมไม่สนับสนุนการกระทำผิด
รวมทั้งพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม
ทั้งในและนอกเวลาปฏิบัติงานของพนักงานทุกคนครับ
สุดท้ายโอ้โหไม่ได้เป็นแค่คดีความ
โอ้โหจบจบด้วยการไม่มีงานทำอีกอะครับ

แข้งก็บอกว่าก็คงจะต้องหางานดู
แต่ถ้าไม่ได้จริงอาจจะต้องกลับไปบ้านที่ต่าง

ดื่มแล้วเมาแล้วเราคุมสติไม่ได้

เข้าใจแหละมันอยากสังสรรค์กันบ้าง
แต่ให้พอดีอย่าให้มีปัญหาแล้วกันนะ

ชายสองคนวางมวยกันกลางตลาดคุณผู้ชมสาเหตุเพราะอะไรรถเข็นผัก

ชนกันไม่เรียกประกันมาคุยแล้ว

รถยนต์ชนกันไงแต่ว่าก็นี่ไงถึงบอกมันไม่ได้รถยนต์รถใหญ่อะไรเลย
ทำไมชนไม่ทำไมต่อยกันขนาดนี้ โอ้โหรัวใส่กันไม่ยั้งเลยอะครับ
เนี่ยชาวบ้านหรือคนที่เห็นเหตุการณ์ก็ต้องเข้าไปห้ามไปปรามไปแยกทั้งคู่
ว่าเรื่องแค่นี้ต่อยกันทำไม เข็นรถเข็นผักเฉียวกันเท่านั้นเอง เออ โอ้ยนี่นี่นี่เอาเอาเอา
ไม่สนับสนุนความรุนแรงนะเราบอกเอาไว้ก่อนนะครับล่าสุดครับทีมข่าวไทยรัฐทีวีเดินทางไปที่ตลาดดังกล่าวในพื้นที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานี
อาคารที่เกิดเหตุเนี่ยเป็นอาคารรถผักที่มีพ่อค้าแม่ค้าเขาก็ขนผักไปขายตามปกตินั่นแหละ
อาคารแห่งนี้จะมีพนักงานรถเข็นผักสวมเสื้อกางสีแดงแบบนี้ก็ผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนกันเขาบอกว่าทำงานกันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงตรงนี้
แต่ว่าจะเป็นกะเป็นอะไรก็ว่ากันไปอะเนาะ เรื่องนี้นะทางเจ้าหน้าที่ฝ่ายควบคุมแรงงานของตลาด
และฝ่ายอำนวยการบริหารตลาดก็เรียกตัวทั้งสองเนี่ยมาสอบถามข้อเท็จจริงแล้วนะคะ
ก็พบว่าปมขัดแย้งมาจากรถเข็นผักชนกันนั่นแหละ
ขณะที่เข็นสวนทางกันภายในอาคารรถผักนะคะซึ่งทั้งคู่ไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนนะ
ไม่เคยมีปัญหากันมาก่อน แต่ว่าเจอกันแวบเดียวชนกันนิดเดียวเท่านั้นเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตโอ้ส่วนจะมีบทลงโทษยังไงนั้นนะคะ
ทางเจ้าหน้าที่ก็คงจะต้องพิจารณากันอีกครั้งหนึ่ง เนี่ยฮะเอามาให้ดูกันมาฝากเตือนกันจริง

จะฝากเตือนน้องหนูวัยรุ่นครับคุณผู้ชมครับเรื่องเรื่องวุ่นของวัยรุ่นที่
จังหวัดสิงห์บุรี คือกลุ่มผู้หญิงนะฮะเหมือนกับว่าคำเมนต์กันยก
ไปรุมผู้หญิงอีกคนนึงถึงที่

ริงฮะ ด่าอะไรบอกแบบด่า ไม่ด่า มึงพูดอะไร ไม่ด่าเลย เมื่อกี้พูดอะไร เขายังไม่ทันตะโกนอะไรเลย
ทุกคนเขาก็เออไม่อะไรไม่ใครไม่มีใครแบบตะโกนเลยเขาก็ไม่ตะโกนเขาไม่เลยอุ้ย อย่าอิง
โอ้ยคุณ

แต่หูนี่รวมไม่ยั้งแถมได้ยินเสียงแก้วแตกด้วย
บอกไว้ก่อนนะเรื่องของความรุนแรงเราไม่สนับสนุนจริงโดยเฉพาะอย่างยิ่ง
เด็กน้องเยาวชนดูข่าวนี้อยู่อย่าได้ทำเป็นเยี่ยงอย่างนะครับ
เพราะจุดจบผมจะบอกไว้ก่อนว่ามันไม่สวยเลยนะครับ
อะคลิปนี้นะครับเด็กหญิงวัยสิบสี่เขานั่งอยู่ภายในบ้านกับเพื่อนนั่นแหละ
จากนั้นก็มีกลุ่มเด็กหญิงรุ่นราวคราวเดียวกันสักสามคนเดินเข้ามาหาเรื่องแล้วก็รุมทำร้าย
เด็กหญิงวัยสิบสี่คนนี้อย่างที่เห็นในภาพ
กระชากผมตบตีเตะอีกต่างหากเห็นบอกว่ามีหยิบขวดแก้วมาตีศีรษะด้วย
แต่มันยังเคราะห์ดีไม่โดนเหตุการณ์เนี่ยมันลุกลามบานปลายนะครับ
โอ้โหข้าว่าจะห้ามปรามกันไม่อยู่สุดท้าย
วัยรุ่นชายหญิงที่อยู่ในบ้านเนี่ยโอ้โหก็กรูกันมาช่วยกันห้ามปราม
เรื่องราวเลยยุติลงได้แต่สุดท้ายมันมีความรุนแรงเกิดขึ้นแล้วไง
ทีนี้ก็ต้องไปสอบถามญาติของเด็กหญิงที่ถูกทำร้ายนะคะ
ทราบว่าเด็กหญิงวัยสิบสี่ปีเนี่ยอาศัยอยู่ในอำเภออินบุรีค่ะ
วันเกิดเหตุเดินทางมาเที่ยวงานค่ายบางรจันทร์ในอำเภอบางรจันทร์
ก็ได้มาเจอกับกลุ่มแก๊งวัยรุ่นหญิงเจ้าถิ่นนี่แหละ
ปัญหาคือมองหน้าคำเมนต์กัน
ถูกรุมทำร้ายได้รับบาดเจ็บที่เบ้าตาขวา

ต้นแขนนี่ก็มีรอยเขียวช้ำจากการถูกทำร้ายเหมือนกัน

ตอนนี้ทางครอบครัวก็เตรียมนำคลิปเนี่ย
ใช้เป็นหลักฐานในการแจ้งความต่อไปนะ
ทางครอบครัวน้องผู้เสียหายเขาก็ไม่ยอมหรอก
แล้วสุดท้ายไปเป็นคดีความกันยังไง
พ่อแม่ผู้ปกครองของคนก่อเหตุก็ต้องมาตามเคลียร์ให้อีก

ถามคำเดียวคนที่ก่อเหตุคุณรักพ่อแม่คุณไหม
ไปหาเรื่องไม่ดีมาให้คุณพ่อคุณแม่ให้ปวดหัวอีก
หรือว่าถ้าน้องเนี่ยนะอยากจะมีเพื่อนมีแก๊งมีกลุ่มเนี่ยลองคุยกันดี
ไม่ใช้อำนาจไม่ใช้แบบนี้นะที่เป็นห่วงนะคะ

ไปดูอีกหนึ่งเรื่องราวเป็นอุทาหรณ์เหมือนกันคุณชนะ
เรื่องราวเกี่ยวกับการขับขี่บนท้องถนนเนี่ยนะคะ
ถ้าเราติดไฟแดงอยู่รอให้ไฟแดงมันหายเป็นศูนย์

ถ้าไม่อย่างนั้นใจร้อนเกินไปจะเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้โหคุณชิสา
มันเกิดอะไรขึ้นกับตรงนี้เพราะมอเตอร์ไซค์เขาโผล่ออกมาแบบนี้
คือคุณผู้ชมจะเห็นว่าแยกนี้มันค่อนข้างรถเยอะ
มากนะแล้วค่อนข้างรถติดรถแน่นเลยทีเดียวนะคะ
แต่จังหวะนี้คุณผู้ชมเห็นมอเตอร์ไซค์ที่ใส่หมวกกันน็อกสีแดง
เขาพุ่งไปก่อนเพื่อนเลยเนี่ยค่ะสุดท้ายคือไปโดนรถเก๋งคันสีดำ
ชนเขาเต็มหูยังถือว่าเคราะห์ดีที่ลุกขึ้นมาได้
ว่าทำไมรถเก่งคันนั้นถึงต้องพุ่งมาแบบด้วยความเร็วแบบนี้
คือจะบอกว่าฝั่งเขายังเป็นไฟเขียวอยู่เลยอะ อ๋อมันคงกระพริบกระพริบแล้ว
ใช่ทางนั้นเขาก็รีบมาแต่ทางนี้ยังขึ้นไฟแดงอยู่
จากข้อมูลคือยังมียังไฟแดงอยู่อะ ประมาณว่าวิสุดท้าย
จะหนึ่งวิก็ตามเพราะฉะนั้นคือเห็นอย่างนี้
หนึ่งวิก็มีความหมายหนึ่งวินาทีก็คือชีวิตเพราะฉะนั้นเนี่ยรอดีกว่า
ใจเย็นนิดเดียวเพราะคุณไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าเขามาเร็วแรงกว่านี้นะ
อาจจะไม่สามารถลุกขึ้นได้แบบในคลิปก็ได้ นั่นน่ะสิฝากเตือนกันนะครับ
อะเรื่องนี้นะครับเป็นเหตุการณ์ต่อเนื่องกันมานะครับ
เขาบอกว่าสามีภรรยามีเรื่องทะเลาะกันแต่เรื่องราวเนี่ยฮะ
มันกลายเป็นว่าอยู่ก็มีใครก็ไม่รู้ห้าคนได้มั้ง
เป็นผู้ชายครับเข้ามาทำร้ายตัวผู้ชาย
เรียกได้ว่าบาดเจ็บเลยทีเดียวแล้วเขากลัวคดีไม่คืบ
ก็เลยมาร้องเรียนกับทางไทยรัฐทีวีครับ
โอ้โหเนี่ยตัวภรรยาของผู้บาดเจ็บต้องหนีออกมาแล้วนะ

มันเป็นเหตุการณ์ที่น่าตกออกตกใจจริง

อาวุธครบมือค่อยทยอยเดินออกมาเดินออกมาแบบนี้
เหตุการณ์เนี่ยนะเกิดขึ้นเมื่อวันที่สองกุมภาพันธ์
ชายห้าคนมาพร้อมอาวุธครบมือบุกเข้าไปทำร้าย
คนหนึ่งที่อยู่ในบ้านพักในอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ด
ทำร้ายเสร็จก็เดินออกมาอย่างที่เห็นชิว
เลยอ่าใช่ค่ะแล้วก็เหลือผู้ชายคนที่เขาได้รับบาดเจ็บนี่แหละ
นอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
เพราะเขาเจ็บหนักเจ็บสาหัสนะคะ
หลังจากนั้นญาติของชายที่ถูกทำร้าย
บอกว่าช่วยตามคดีให้หน่อยคุณชนะ
ตอนนี้ยังไม่สามารถจับกลุ่มตัวทั้งห้าคนได้เลยอะ
คุณภูริพัฒน์นะครับก็เดินทางไปที่อำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นแหละครับ
เดี๋ยวจะได้เห็นนะผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปเลยไปพูดคุยกับผู้เสียหายที่ถูกรุมทำร้ายนั่นแหละครับ
เจ้าตัวบอกว่าต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนานถึงหกวันและเพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อวานก่อนเอง
พักรักษาตัวอยู่ที่บ้านต่อเจ้าตัวบอกว่ายังมีอาการบาดเจ็บอยู่เลยเอาดูสิครับร่องรอยต่าง
เจ็บจากบาดแผลที่ถูกรุมฟันนั่นแหละฮะบาดแผลที่ถูกฟันที่ศีรษะด้านหลังก็มีเย็บไปหลายเข็ม
ถูกฟันเข้าที่แขนซ้ายจนเอ็นขาดถูกฟันเข้าที่ข้อมือซ้ายถูกฟันเข้าที่เข่าขวาจนเอ็นขาดด้วย
หลายจุดเรียกได้ว่า โอ้โหสาหัสนะครับบอกได้แค่นี้ฮะ ฟกช้ำด้วยนะ
คุณผู้บาดเจ็บเล่าให้ทีมข่าวฟังถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่ทำให้เขาถูกรุมทำร้ายครั้งนี้
เขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นช่วงประมาณเที่ยงวันของวันที่สองกุมภา
คือตอนนั้นตัวเขากับแฟนสาวเนี่ยทะเลาะกันอย่างหนักเลย
จนกระทั่งแฟนเนี่ยโทรศัพท์บอกให้เพื่อนสาวมารับเดี๋ยวจะออกจากบ้านไป
ซึ่งจังหวะที่เพื่อนของแฟนขี่จักรยานยนต์มาเนี่ยนะเขายืนอยู่หน้าบ้าน
ทำให้หญิงสาวคนนั้นรีบขี่รถออกไปทันที
แล้วไม่นานครับก็มีกลุ่มชายวัยรุ่นห้าคนมาพร้อมกับอาวุธครบมือ

เขาบอกว่าเขาไม่รู้จักแล้วไม่เคยพูดคุยด้วยใครก็ไม่รู้นั่นแหละฮะ
เขาบอกว่าเนี่ยสาเหตุนะคิดว่าเพื่อนของแฟนสาวน่ะน่าจะไปบอกอะไรกับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
สุดท้ายกลุ่มนั้นก็เลยมารุมทำร้ายเขาอะครับ
เนี่ยผู้เสียหายเขายังบอกอีกนะว่าหลังจากที่เขาถูกรุมทำร้ายต้องนอนโรงพยาบาลถึงหกวันแล้วเนี่ย
ตอนนี้ตัดเพาะตำรวจอีกว่าโอ้โหยังจับตัวผู้ก่อเหตุไม่ได้
ผมเองก็อยากจะให้เรื่องมันคืบหน้านะทั้งที่ตอนนี้ผมก็มีหลักฐานเป็นกล้องวงจรปิดเนี่ยที่ให้ดูไปเนี่ยนะ
แล้วพอไปทวงถามคดีก็บอกว่าต้องรอสอบปากคำก่อนทั้งทั้งที่ดูสภาพตอนนี้ของเขาเพราะเขาบอกเขาไปไม่ไหว
นะเดินก็ไม่ค่อยจะได้อยู่แล้วก็เลยร้องกับสื่อมวลชนนี่แหละค่ะ
ตัวน้องสาวของผู้บาดเจ็บก็บอกว่าทางครอบครัวก็สงสัยว่าทำไมกลุ่มชายดังกล่าวจึงบุกมาทำร้ายพี่ชายของเธอสาหัสขนาดนี้
ทั้งที่พี่ชายของเธอไม่เคยรู้จักหรือว่ามีเรื่องกันมาก่อนและอีกอย่างคืออยากทราบว่าที่แฟนของพี่ชายโทรตามเพื่อนให้มารับที่บ้านเนี่ยมันสื่อสารกันยังไง
ทำไมถึงมาแล้วโอ้โหทำกันถึงขนาดนี้อะครับ
ล่าสุดทีมข่าวเราไปสอบถามความคืบหน้าของคดีกับทางตำรวจนะ
ใช่ค่ะก็คือพันตำรวจโทสุจิตศรีสิริรองผู้กำกับการสอบสวนสพ
เพราะยังคงเป็นเยาวชนอยู่ไง
ทางฝั่งนู้นนะครับเขาก็บอกว่าสาเหตุนะ
เพราะว่าตำรวจเขาสืบสวนสอบสวนแล้วก็เบื้องต้นก็ทราบว่า
ระหว่างสองสามีภรรยาทะเลาะกัน
ฝ่ายภรรยาได้เรียกเพื่อนมารับถูกไหม
คดีมันมีความคืบหน้าไม่ได้ล่าช้า
ในช่วงระหว่างที่รอผู้บาดเจ็บมารักษาตัวนั่นแหละครับ
ทางตำรวจก็ลงพื้นที่ไปรวบรวมพยานหลักฐาน
แล้วก็สอหาพยานวัตถุเพิ่มเติมด้วย
ก็จะทำคดีนี้อย่างรัฐกลุ่มนั่นเองเขาว่าอย่างนั้นนะ

เรื่องนี้ยังไม่จบนะคะเพราะว่าชาวบ้านที่
ไซน้อยนนทบุรีบอกโอ๊ยเดือดร้อนเหลือเกิน
ปีนึงเนี่ยโดนโจรบุกเข้ามาบ้านเนี่ยถึงสิบหลัง

เดือดร้อนขนาดนี้เหตุการณ์เป็นยังไงไปดูค่ะ
คุณผู้ชมดูภาพวงจรปิดไปพร้อมกันนี่เลยนะ
จะเห็นหัวขโมยเดี๋ยวเราวงไว้ให้เป็นวงกลมแดง
หมวกโม่งบุกเข้ามากลางดึก
ในหมู่บ้านแห่งหนึ่งที่อำเภอไซน้อยจังหวัดนนทบุรีนะคะครับ
เจ้าของบ้านหลังนี้คือคุณนันทนาใจตรงค่ะ
เขาบอกซื้อบ้านหลังนี้มาสามปีแล้วนะ

อยู่เฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์เท่านั้นโดยเฉพาะเมื่อวันที่
กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ยเกิดเหตุโจรบุกบ้าน
เป็นคนร้ายผู้ชายค่ะมาจากหลังบ้าน

แต่เข้าไปในบ้านไม่ได้เพราะว่าติดประตูเหล็กดัดไง
แต่คนร้ายก็ไม่ละความพยายามด้วยคุณชนะ
งัดบ้านของเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกันอะ นี่
สุดท้ายนะสามารถเอานาฬิกากับเงินสดไปได้
นั่นแหละครับแล้วหลังจากนั้นนะครับ
คนร้ายยังหวนกลับมางัดบ้านของเธออีก

ระหว่างนั้นนะครับมีรอปภของหมู่บ้านผ่านไปผ่านมาสามรอบ
แต่รอปภบอกก็ไม่ได้เห็นคนร้าย

คนในหมู่บ้านได้รับความเดือดร้อน
ชนิดที่เรียกว่าไม่หยุดไม่หย่อน
เพราะคนร้ายมาก่อเหตุต่อเนื่อง
ถ้านับรวมแล้วนะคุณชิสามากกว่าสิบ

เขาบอกว่ามีผู้เสียหายทั้งหมดสิบสามหลังคาเรือน

ตั้งแต่ธันวาคมปีหกสามนะ

มกราคมหกสี่ก่อเหตุสองหลัง
ตุลาคมหกสี่ย่องขึ้นบ้านมาก่อเหตุอีกสองหลัง
ต่อมาพฤศจิกาหกสี่หนึ่งหลัง

กุมภาพันธ์ก่อเหตุไปแล้วสองหลังค่ะ
โอ้โหผมว่าหมู่บ้านเนี่ยคนที่อาศัยอยู่เนี่ยเขาเดือดร้อนจริง

เขาเลยต้องไปร้องเรียนผ่านเพจเฟซบุ๊กดราม่าแอดดิก
ซึ่งล่าสุดนะครับทางตำรวจสภไซน้อยนะครับก็ลงพื้นที่มาตรวจสอบภายในหมู่บ้าน

แล้วก็รับปากว่าเดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่เนี่ยมาตรวจตาที่หมู่บ้านเนี่ย

และแน่นอนฮะจะติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็วที่สุดครับ
เรื่องโจรขโมยต้องจับตาดูนี่ขนาดมีกล้องมีรบพอตรวจสอบแล้วยังจับไม่ได้เหมือนกันนะ

ไปดูเรื่องของอุบัติเหตุเป็นเหตุการณ์ที่ใครไม่อยากให้เกิดขึ้นนะ
เมื่อรถบรรทุกคันหนึ่งเบรกแตก
คุณชนะพลิกคว่ำอยู่กลางแยกนะคะ

เสียงมาแต่ไกลเลยแอดเลย โอ้โห
เนี่ยค่ะเบรกอูเบรกไม่ไหวเบรกไม่ได้เบรกแตกไปแล้วอะ
ทางโค้งด้วยคุณผู้ชมจุดนี้มันเป็นสามแยกอะนะ
คือพอมันเป็นแยกก็ต้องชะลอความเร็วใช่ไหม

กว่าเขาจะชะลอได้เนี่ยเขาก็ต้องใช้เวลา
แล้วบังเอิญรถคันนี้มันเบรกแตกอะ

เอ้าเท่าที่เห็นเหตุการณ์มันดูน่ากลัวจริงนะ
แต่ยังถือว่าเคราะห์ดีมากนะครับ
คนขับรถคันนี้แค่บาดเจ็บเล็กน้อย

เพราะมันไม่ใช่ทุกครั้งจะโชคดี

เอาเรื่องแบบนี้มาเป็นอุทาหรณ์เตือนใจ
ให้กับผู้ใช้รถใช้ถนนด้วยนะครับ
อ้าวดูมาหลายเรื่องราวเนอะ

เดินทางมาถึงช่วงท้ายแบบว่องวัยจริงเลย

จะหมดเวลาแล้วจะหมดเวลาแล้วอย่างนี้ละกัน
ขอขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามพวกเรานะครับ

เรามีแบบนี้ทุกวันเลยนะคะ
และแน่นอนครับคุณผู้ชมฮะทิ้งท้ายกันด้วย

ต้องลาไปแล้วสวัสดี ครับ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ